มาดูความคืบหน้าเรื่องการเจรจาสันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลีนะครับ
วันนี้ประธานาธิบดีเกาหลีใต้เพิ่งเดินทางกลับจากการเยือนเกาหลีเหนือเป็นเวลา สาม วันนะครับ
ตลอด สาม วันที่ผ่านมาการเจรจาระหว่างสองผู้นำเกาหลี ได้จุดประกายความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น
รวมถึงการเดินหน้าสร้างสันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลีให้ปลอดจากอาวุธนิวเคลียร์ด้วย

นี่เป็นการเดินทางเยือนเกาหลีเหนือครั้งประวัติศาสตร์ร่วมทศวรรษของผู้นำเกาหลีใต้
โดยการเดินทางเยือนเกาหลีเหนือของในมูลแจอินประธานาธิบดีเกาหลีใต้เป็นเวลา สาม วันในครั้งนี้
เป็นส่วนหนึ่งของการประชุมสุดยอดระหว่างผู้นำสองเกาหลี
ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้ว
นับตั้งแต่การพบกันครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
จากระดับผู้นำทางการเกาหลีใต้ยังพานักธุรกิจในฐานะผู้แทนจากภาคเศรษฐกิจ
รวมทั้งนักร้องนักแสดงจากเกาหลีใต้ร่วมเดินทางไปเกาหลีเหนือด้วย
ผู้นำเกาหลีใต้และภรรยาได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี อบอุ่นและยิ่งใหญ่
ตั้งแต่การต้อนรับขบวนจากสนามบิน
ไปจนถึงการแสดงในพิธีปิดตามแบบฉบับของเกาหลีเหนือสุดตระการตา
ก่อนการเดินทางกลับเกาหลีใต้ในวันนี้
ผู้นำสองเกาหลียังเดินทางไปขึ้นภูเขาเพก
ตู ซึ่งตั้งอยู่ชายแดนระหว่างเกาหลีเหนือกับประเทศจีน
และทำให้เกิดอีกหนึ่งภาพถ่ายประวัติศาสตร์ที่ผู้นำทั้งสองจับมือชูขึ้น
ขณะอยู่บนยอดของภูเขาสูงจากระดับน้ำทะเล สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ เมตร
ภูเขาเพกตูเป็นภูเขาสำคัญสำหรับคนเกาหลี
ผู้สถาปนาเกาหลีโบราณ
ปีดาแห่งชาติเกาหลีเหนือและเป็นปู่ของในคิมจองอื่น
นำหน่วยรบกองโจรต่อต้านญี่ปุ่นด้วย
การพบกันที่เกาหลีเหนือรอบนี้
ไม่ได้มีแค่ภาพที่น่าประทับใจแบบนี้เท่านั้น
โดยเมื่อวานนี้ผู้นำสองเกาหลีลงนามข้อตกลงระหว่างกัน
มีเนื้อหาหลักคือการที่เกาหลีเหนือจะปิดฐานปล่อยขีปนาวุธทงชันรี
ซึ่งเชื่อว่าเป็นฐานที่เคยปล่อยขีปนาวุธพิสัยไกล
สามารถไปถึงผืนแผ่นดินสาวรัฐได้
ขณะเดียวกันยังมีการลงนามลดความตึงเครียดทางการทหาร
สร้างพื้นที่กันชนป้องกันเหตุปะทะที่ไม่ได้ตั้งใจ
จนถึงการที่สองเกาหลีจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพมหากรรมกีฬาโอลิมปิก
ฤดูร้อนร่วมกันในปี สองพันห้าร้อย
คิมจองอื่นผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือยังยืนยันด้วยว่า
เขาหวังที่จะไปเยือนกรุงโซเมืองหลวงของเกาหลีใต้

ภาพประวัติศาสตร์ผู้นำเกาหลีเหนือเหยียบเมืองหลวงเกาหลีใต้นี้
น่าจะเกิดขึ้นภายในสิ้นปี
ผู้นำเกาหลีใต้ย้ำว่าการเจรจาที่เกิดขึ้นที่เกาหลีเหนือ
เป็นก้าวชัดเจนต่อการปลอดนิวเคลียร์ในคาบสมุทรเกาหลี
และยังเป็นจุดเริ่มต้นยุคสมัยที่จะไม่มีสงครามอีกต่อไป
เพราะในทางเทคนิคแล้วเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้
ยังอยู่ในสถานะคู่สงคราม
มาตั้งแต่สิ้นสุดสงครามเกาหลีเมื่อ หกสิบห้า ปีที่แล้ว
อกจากนี้เกาหลีเหนือยังส่งสัญญาณว่า
จะปิดฐานนิวเคลียร์ยองบยอนเพิ่มเติม
และกับการเปลี่ยนท่าทีของรัฐบาลสหรัฐ
ซึ่งแม้จะไม่มีรายละเอียดว่าเกาหลีเหนือหมายถึงอะไร
แต่ล่าสุดในไม้ปอมเปโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ
ยืนยันจะมีการเจรจากับเกาหลีเหนืออีกครั้ง
รัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีเหนือเยือนสาวรัฐในสัปดาห์หน้า
ซึ่งสหรัฐหวังว่าเกาหลีเหนือ
จะดำเนินการปลดอาวุธนิวเคลียร์เสร็จสิ้น
ภายในเดือนมกราคมปี สองพัน
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน